คุณผู้ชมครับเรื่องของพลังงานทางเลือกตอนนี้ก็มีการนำไปพัฒนานะครับ
แล้วก็เอาไปใช้ไปใส่ไว้ในกลุ่มของรถยนต์สองล้อหรือว่ารถจักรยานยนต์นั่นเองครับ
จากเรื่องของพลังงานไฮบริดแล้วยังมีเรื่องของพลังงานไฟฟ้าเป็นทางเลือกอีกหนึ่งทางที่น่าสนใจ
รวมทั้งยังมีเรื่องของเทคโนโลยีช่วยขับด้วยครับทั้งหมดทั้งมวลครับ
มีการนำไปจัดแสดงเอาไว้ที่งานโตเกียวมอเตอร์โชว์ด้วยนะครับให้ชมกันก่อนครับ
ก่อนที่อนาคตคุณผู้ชมจะมีโอกาสได้สัมผัสหรือว่าขับกันจริงด้วย ติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
โดยพัฒนาบนพื้นฐานของการเดินทางใช้งานในชีวิตประจำวัน ซึ่งระยะการเดินทางจะครอบคลุมการใช้งานทั่วไป
ส่วนการชาร์จไฟจะผ่านแบตเตอรี่ สอง ลูกที่ยกออกมาจากตัวรถได้ โดยคันนี้จะเป็นรถจักรยานยนต์ที่ใช้พลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
เป็นโมเดลที่พัฒนาขึ้นมาผ่านหุ่นยนต์ฮิวแมนอยด์ที่ออกแบบให้มีการเคลื่อนไหวคล้ายมนุษย์ เพื่อช่วยผู้ขับขี่ในการประคองรถไม่ให้ล้ม ขณะที่ความเร็วรถต่ำหรือแม้แต่จอดนิ่งๆ อีกทั้งรถคันนี้ยังวิ่งด้วยระบบมอเตอร์ไฟฟ้าค่ะ
ส่วนนี้เป็นหุ่นยนต์โมโตบอทที่ใช้หุ่นยนต์ควบคุมรถบิ๊กไบค์ได้รับการออกแบบมาเป็นพิเศษค่ะ เพื่อก้าวข้ามข้อจำกัดบางอย่างของมนุษย์ โมโตบอทจึงเข้ามามีบทบาททำหน้าที่แทนในส่วนที่มนุษย์ทำไม่ได้
ลดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม และเพิ่มเทคโนโลยีที่ช่วยให้คนขับสะดวกสบายและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
ซึ่งเราอาจได้เห็นรถรุ่นต่างๆเหล่านี้โลดแล่นอยู่บนท้องถนนค่ะ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน